ที่ร่วมมือกันเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยในการแจกล้านทุกเดือนและมอเตอร์ไซค์หนึ่งร้อยคัน
ไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้กันไม่รอช้า เราไปที่สตูดิโอแจกโชคกันเลยครับ ค่ะ
นี่คือภาพของปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ ที่เครื่องดื่มคาราบาวแดง จับมือร่วมกับไทยรัฐกรุ๊ปในการช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยให้มีแรงใจสู้ต่อไป
กับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง แจกล้านทุกเดือนพร้อมมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
เพื่อให้พี่น้องชาวไทยนำไปต่อยอดสร้างอาชีพ ได้ลิขิตชีวิตตัวเองใหม่อีกครั้ง
ได้เวลาแล้วเลิกงามยามดีไปเป็นแฟน
พี่ไหมน้อง คุณชนะ ความงามตรง

เอาสิเอาเอาเอา ไปยืนทำอะไรตรงนั้น
ก็กำลังดูความสวยงามของรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาจะแจกเป็นของรางวัล
คุณลุ้นจะได้เป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์และเป็นเจ้าของล้าน
ที่เขาจะแจกถึงสามครั้งกันเลยทีเดียว
เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่นะ
เพราะว่าเป็นการจับมือกันของสองยักษ์ใหญ่เลยนะครับ
เครื่องดื่มระดับโลกคาราบาลแดงฮะ
จับมือร่วมกับไทยรัฐ
จัดกิจกรรมช่วยคนไทยสร้างอาชีพ
โดยการส่งฝามาชิงโชคโหเป็นกองพะเนินขนาดนี้เลย
เยอะแยะมากมายและที่เห็นกันอยู่ด้านหน้านะคะ
กระบะใหญ่ยักษ์นี้นะคะมีทั้งฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดง
และฝาคันโซคูณสองที่เราเนี่ยรวบรวมรอบแรกนะ

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
และในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณกมลดิษฐ์สมุทรโคจรค่ะ
รองกรรมการผู้จัดการบริษัทคาราบาวตะวันแดงจำกัด
ขึ้นมามอบโชคให้กับคนไทยคนแรกที่จะได้รับมอเตอร์ไซคันแรก

สวัสดีครับน้องอ่างสวัสดีครับใบตองครับ ค่ะ

ตื่นเต้นจริง ขนลุก ขนลุกขนลุกขนลุก
แต่ก่อนอื่นก็อยากจะทราบถึงโครงการในครั้งนี้
กิจกรรมในครั้งนี้เห็นบอกว่าเป็นกิจกรรมที่

เพื่อมอบโชคให้กับคนไทยคนแรกค่ะ

เอาเลย ไปไปอีก โกยเลย เอาแล้วเอาแล้วใครจะเป็นผู้โชคดี ตื่นเต้นตื่นเต้น

ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว

คุณวีรพัฒน์ศรีบัวริน

คนแรกนะได้รับมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว

เก้าคันเพราะว่าเขา แจกตั้งร้อยคัน มีลุ้น
แต่คำถามหลายคนก็ตั้งคำถามเอาไว้
แล้วก็สงสัยว่าทำไมเราต้องแจกรถมอเตอร์ไซค์ด้วยครับ

ไทยทุกคน แล้วก็ได้ไปเรียบร้อยนะคะสำหรับผู้โชคดีที่จะได้รับมอเตอร์ไซค์คนแรกคันแรกไปนะคะใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้กติกาง่ายมากไปชมกันค่ะ กติกา
ลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่ายเพียง

กฎ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุก

ช่วงนี้เรากลับไปติดตามความสนุกในตลอดข่าวกันต่อจ้า
ครับพี่น้องครับ ออกไปแล้วมอเตอร์ไซคันแรกนะคะยินดีด้วยนะคะ

ส่งฝาทั้งคาราบาลแดงและคันโซคูณสองมาร่วมสนุกตามกติกาเมื่อกี้ได้เลย
ยังมีอีกตั้งเก้าสิบเก้าคันรออยู่นั่นเองนะคะ
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อวันพรุ่งนี้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีแต่ตอน